เรายังตามกันต่อสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มีอาสาสมัครกู้ภัยที่ชื่อบูมอะค่ะ
ถูกยิงเข้ากลางหน้าอกจนเสียชีวิตตายคาหน้าบ้านพี่ชายของตัวเอง
วันนั้นเนี่ยตำรวจก็ลงพื้นที่นะก็มีการสอบปากคำคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แม้ว่าปืนจะเป็นปืนของเขา
ปืนที่ยิงน้องเนี่ยเป็นปืนของเขาแต่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้อะไร
แต่ล่าสุดวันนี้ตำรวจออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่บอกว่าแม่เชื่อว่าปืนมันลั่นลูก
คือเมื่อวานเนี่ยทุกคนบอกปืนลั่นหมด
ใช่ แต่มีคนเขาบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาผิดสังเกต เออ
เพราะมีคนเนี่ยเอาปืนอะ

มันผิดปกติไงวันนี้เราเลยได้คุยกับทั้งคนที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้น
เพื่อนสนิทของบูมคนตายแล้วก็ได้คุยกับแม่

เมื่อกี้คือบอยพี่ชายนี่แหละค่ะที่ถูกออกหมายจับนะคะ

ตายอยู่หน้าบ้านพี่ชายแล้วปืนเนี่ยตกอยู่ห่างจากร่างของบูมเนี่ยประมาณสักสิบเมตร
บางคนก็บอกว่าเนี่ยผมเห็นบูมเนี่ยถือปืนกระบอกนี้แบบขึ้นไกลไว้ด้วยแล้วขี่จักรยานยนต์ไป
พอขี่ไปเสียงดังปึ้ง มาดูกันอ้าวบูมตายแล้ว ใช่

ตำรวจตรวจคราบเขม่าวดินปืนแล้วค่ะ
ที่แผลและที่มือของบูมไม่มีคราบขม่าวดินปืนไง

หรือคนอื่นทำลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ
อยอาจจะทำลั่นหรือเปล่าเพราะว่าปืนเป็นของบอย
แต่มันก็คนละเรื่องเลยนะกับที่ผู้ตายทำปืนลั่นโดนตัวเองตาย
ใช่ไงคะทีนี้วันนี้เราก็เลยตามเรื่องนี้ต่อไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ
พี่ชายเขาถึงถูกออกหมายจับแจ้งข้อหา
เออตีสามนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามเมื่อวานนี้ค่ะ
คือเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมลองฟังคำให้การของบอยเมื่อวานนี้ก่อน
เพราะจริงแล้วในคำให้การของบอยเมื่อวานนี้แหละก็มีส่วนทำให้เขาถูกออกหมายจับเหมือนกัน

พี่บอยเรายังยืนยันไหมคะว่าเราไม่ได้ทำจริง
ไม่ได้ทำแล้วคืนนั้นคืนเกิดเหตุมันเป็นยังไงทำไม
เราเล่าไม่เหมือนกันนะคะพี่บอย ผมบอกไม่ได้ครับผมนอนอยู่
แล้วมันเกิดปืนลั่นตอนนั้นเราเห็นเลยไหมพี่บอย เราเห็นตอนปืนลั่นไหม ไม่เห็นครับ แต่เราบอกเจ้าหน้าที่ว่าปืนลั่น ผมได้ยินครับแต่เสียง หมายความว่า
คือวันนี้ที่เสียงคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราถามบอยเนี่ยบอยเขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ยิง

ทำไมเมื่อวานบอยบอกปืนลั่นวันนี้ถูกออก
หมายจับว่าฆ่าคนตายใช่ไหม
บอยบอกเมื่อวานผมได้ยินเสียงไง
เสียงปืนมันลั่นจริงแล้วน้องแล้วน้องตาย
เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาไม่ได้ทำ อืม

ใช่ค่ะเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกทีนึงนะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของพลเมืองดีมา
ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุเขาบอกว่า
ขอดูภาพกล้องวงจรปิดหน่อยนะคะ

เขาบอกว่าจะเห็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ของเอฟ

เห็นเอฟเนี่ยเหมือนกับประคองมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งไป
แล้วก็มีคนนี่เดินตามไปอีกคนนึงครับ
ได้รับการยืนยันจากพยานที่อยู่ในกล้องวงจรปิดว่า
คือรถมอเตอร์ไซค์ของเอฟน้ำมันหมดก่อนจะถึงบ้านบูม
ก่อนถึงบ้านบูมประมาณสักสามสิบเมตรก็เลยลงเดิน
ส่วนบูมเนี่ยสะพายปืนเดินตามมา
หลังจากนั้นวงจรปิดอีกจุดหนึ่งค่ะภาพแรกตอนสามทุ่ม
จุดที่สองตอนตีสามห้านาที
ซึ่งก่อนจะพ้นปากซอยเนี่ยนะคะอันนี้คือจุดที่สองนะ
ตอนที่ทันมารับบูมที่บ้านเพื่อจะออกไปข้างนอกจุดที่สามตอนตีสามห้าทีนี่
คือเอฟ จะมีจังหวะเมื่อกี้ที่เหมือนเอฟหันหลังมานิดนึงอะเอฟบอกว่าเนี่ยผมขี่ออกจากซอยแล้วแต่ผมได้ยินเสียงปั้งเหมือนเสียงปืนแก๊ป

แต่ไม่ได้คิดอะไรผมก็เลยขี่รถออกไป

ช่วงสายค่ะตำรวจก็เลยเรียกพยานนี่คือตำรวจสืบสวนจังหวัดพัทธลุงนะ
เรียกพยานที่เป็นกลุ่มเพื่อนที่นั่งดื่มน้ำชาอยู่ด้วยกันที่บ้านของเจมส์เจม

นั่งดื่มกันอยู่จนถึงตีสามอะ
บ้านบูมกับบ้านเจมส์ห่างกันประมาณห้าถึงหกกิโลเมตรค่ะ
เขาบอกว่าพี่ปืนเป็นปืนของบูม

เป็นปืนของบูมที่บูมเพิ่งซื้อมาในราคาหกพันบาท

แล้วบูมมาหยิบเล่นแล้วก็ถือกลับบ้านไปด้วย
ซึ่งตอนนั้นบูมขึ้นลำกล้องเอาไว้
จนไปถึงบ้านพี่ก็คือบ้านของบอย

แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้เพื่อนทุกคนบอกว่าปืนของบูมจริง
บูมขึ้นไกลไว้จริงสะพายปืนไว้จริง
เพื่อนเชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุปืนลั่นแหละคุณตำรวจ

ตอนนั้นมีพี่บอยคนเดียว ที่อยู่ที่บ้านนั้น ครับ ครับ เราได้ยินเสียงปืนไหมนาทีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหน้าซอยแล้วก็ผมได้ยินเหมือนเสียงปิด
ปิดเบาะหนักอะ ปิดปิดปิดเบาะรถแรง ครับได้ยินมันเสียงปืนลูกแก๊ปอะ ครับ ยังไงนะ อ่าอ่า
ใช่ครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ออกไปได้กี่ร้อยเมตร ประมาณออก

ประมาณยี่สิบเมตรได้ไหม ผมว่า น่าจะไม่ตั้งใจ

แต่ว่าไม่ได้ลั่นจากมือของบูมแน่นอน อืม คิดว่ามีคนยิง แต่อาจจะไม่ตั้งใจยิง ผมว่าไม่ไม่แน่นอนอะ ใช่ใช่ครับ
เคยเจอครับแต่ว่าไม่ค่อยสนิทกันครับ

เพราะว่าตรวจคราบเขม่าวดินปืนแล้วมันไม่มี

แล้วสุดท้ายทำไมบอยที่เป็นพี่ชายถึงถูกออกหมายจับ

ฟังคำให้การของเขาเมื่อวานเพราะว่านั่นน่ะคือส่วนสำคัญที่ทำให้เขาถูกออกหมายจับในวันนี้นะคะ
ผมกาดว่าระว่างรถอันไปกับปืนดังกันผมว่าน่ามันต่ำตูกันเองนี่ครับ ครับผมไม่ไม่ใช่ว่าอีเอาพิษเคยได้เพราะว่า จากกันสันนิษฐานที่ผมประเมินไงแล้วก็กว้างแล้วตบตัวแนวมา เชี่ยงกับเสียง น่าจะถูกกันเอง

คำให้การนี้แหละค่ะเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่มาได้คุยกับบอย

บอยบอกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบนั้นฟังจากเสียงรถที่ได้ยินแบบนั้นแบบนี้
ที่วันนี้คุณวิมนต์วันพยายามถามว่า

เขาบอกเขาไม่เห็นแล้วรู้ได้ยังไงว่ามันคือปืนลั่น

เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยมองว่าคำให้การนี้มันยังวกวนค่ะ
ก็เลยออกหมายจับในบอยนะคะ
วันนี้เนี่ยค่ะมีการจัดงานศพที่สาราอเนกประสงค์

ก็เป็นบรรยากาศงานศพของบูมนะคะ
ก็มีอาสากู้ภัยทรงเต็กเซียงตึง
จังหวัดพัทธลุงที่เคลื่อนร่างของบูม

แม่ของบูมและแม่ของบอย
นี่ค่ะมาร่วมงานด้วยแน่นอนอยู่แล้ว

และการที่ลูกชายคนโตกลายเป็นผู้ต้องหา

ให้ความเป็นธรรมกับบูมลูกคนเล็กที่ตายไป

ลูกคนโตที่ถูกออกหมายจับด้วย
แม่เชื่อว่าบอยไม่ได้ทำ
แล้วแม่ก็เชื่ออีกว่ามันเป็นการยิงผิดตัว
เพราะก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสามวัน
มีคนแปลกหน้ามาถามหาบอย

ปืนมันอยู่ห่างจากศพบูมประมาณสิบเมตรใช่ไหมคะ
แม่บอกว่าแม่เป็นคนย้ายปืนเองค่ะ แม่ไม่ได้คิดว่า ลูกเบ้าเป็นคน

ไม่ใจหนึ่งหนึ่งจะรุบมาจับลูกใจแล้วว่า

ตำรวจตำมันวันเดียวจะรูปเหตุการณ์ได้หมดเลย

ก็คือเอามาจากมือคนนั้นแหละแต่ลั่นไม่ลั่นอีกเรื่องหนึ่ง